มาดูสีสันของข่าวกันบ้างนะครับซึ่งแน่นอนครับ
คนนี้อาจจะไม่ใช่คนในวงการกีฬาเพราะว่าไปดังเป็นศิลปินระดับประเทศไปแล้ว
แต่ว่ายังทำกิจกรรมนะครับเพื่อสังคมดูการยิงจุดโทษของพี่ตูนครับ

ลงเล่นฟุตบอลกระชับมิตรซึ่งเจ้าตัวเนี่ยมาร่วมพิธีมอบสนามฟุตบอลย่าเทียมครับ
มอบให้โรงเรียนบ้านจอมปิงจังหวัดลำปางตามโครงการร้อยสนามฟุตบอล
โดยมีนาวาตรีวรวิทย์เตชะสุภากูลผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานครับ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีสำหรับเยาวชนในชนบทนะครับ
ที่มีใจรักเกมลูกหนังก็จะได้สนามฟุตบอลที่ดีเอาไว้ฝึกซ้อมตามมาตรฐานนะครับ
เสริมทักษะในสถานศึกษาแต่ทุกคนเนี่ยไม่ได้ดูบอลหรอกครับดูพี่ตูนครับถือว่าเป็นไอดอลนะครับของเด็กๆเลยครับ
ก็ยอมรับว่าเป็นโอกาสดีนะครับพี่ตูนให้สัมภาษณ์บอกว่า เขาเป็นตัวแทนในการมอบสนามฟุตบอลครั้งนี้ให้เด็กๆในต่างจังหวัดได้ฝึกซ้อมในการพัฒนาตัวเอง
โดยเฉพาะผู้ที่กำลังเดินตามความฝันในการเป็นนักเตะอาชีพครับ
ก็รู้สึกดีใจที่ได้ทำอะไรดีๆอีกวันหนึ่ง ก็ได้มอบสนามฟุตบอลให้กับ ซึ่งซึ่งผมคิดว่าสนามฟุตบอลอันเนี้ยจะเป็น ไม่รู้สิ
อาจจะมีนักเตะทีมชาติเกิดขึ้น

ใช่เพราะทุกอย่างมันเกิดจากสิ่งเล็กแบบนี้

รุ่นอายุไม่เกินสิบสามปีช้างจูเนียครับ
ในรอบชิงชนะเลิศที่สนามกีฬากองทัพบก

เก่าชุดสีส้มก็เฉินชนะบุรีรามยูเนเต็ดครับ
ต่อศูนย์คว้าแชมป์ไปครองเป็นสมัยที่สี่
รับทุนการศึกษา หกหมื่น บาท
แล้วก็ได้สิทธิ์นะครับเดินทางไปฝึกทักษะลูกหนัง
รวมถึงชมฟุตบอลพรีเมอร์ลีกของอังกฤษ
แบบยกทีมในเดือนกันยายนนี้ครับ
โดยคุณกริจการนะครับรุ่งโรธเบนจพล

คว้ารางวัลนะครับผู้เล่นยอดเยี่ยม

คู่ชิงอันดับสามนะครับโรงเรียนพิชยบัณฑิตนะครับ
เอาชนะทีม ยักษ์ฟิตเด็ดนะครับ
พจน์ พิทยาพยัตนะครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ